เมื่อวานนี้เนี่ยมันมีเหตุการณ์นักธุรกิจหนุ่มชาวจีน
เป็นนักธุรกิจเหมือนกันเสียชีวิตในคอนโดนะฮะ ค่ะ
แล้วก็จับลูกกับเมียเป็นตัวประกันด้วย
แล้วก็คุมตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี
วันนี้ มีความคืบหน้าแล้วก็พอจะชัดเจนแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ช่วงค่ำของเมื่อวานนี้
แล้วก็จับเมียกับลูกเป็นตัวประกันเนี่ยนะ มีลูกนี่สองคนนะฮะ
ลูกชายอายุเจ็ดขวบกับลูกสาวสองขวบเนี่ย ตำรวจก็เจรจาเกลี้ยกล่อมแล้วเขาก็
ยอมวางอาวุธนะฮะ แล้วก็ยอมมอบตัว พร้อมกับปืนขนาดเก้ามมนะครับ
สภาพก็มีอาการคล้ายกับมึนเมาด้วยนะครับ นี่คือปืนที่ใช้ก่อเหตุนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิต ชื่อนางซิงหลิวอายุหกสิบห้าปีนะครับเป็นแม่ของผู้ก่อเหตุ
ชื่อนายเควินโจโชนะฮะอายุ สี่สิบเอ็ด ปี เป็นนักธุรกิจชาวจีนนะครับ
หลายคนเนี่ยเห็นแล้วก็แปลกใจอยู่เหมือนกันหลังจากที่คุมตัวได้
จังหวะที่คุมตัวนายเควินนะฮะเพื่อจะไปโรงพักเนี่ยนะครับ
ลักษณะท่าทางเหมือนกับเขาจะดูยิ้มนะ เหมือนกับไม่ได้สลดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ลองดูตรงนี้นะฮะ
ขอทราบเหตุผลหน่อย ขอทราบเหตุผลหน่อยพี่ ขอทราบเหตุผลด้วยครับ เข้าไปเลยครับ เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย เข้าไปเข้าไป มีอะไรจะพูดไหมพี่ ขอทราบเหตุผลหน่อย ลงมือทำไมครับผม ขอทราบเหตุผลหน่อย ขอทราบเหตุผลหน่อยพี่ ขอทราบเหตุผลด้วยครับ
เควินโจชัวนะฮะเป็นชาวจีนสัญชาติออสเตรเลียนะครับอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
พันตำรวจเอกดวงโชธสุวรรณจรัสภูมิกับการสอนอทองหล่อบอกว่า
ผู้ต้องหาเนี่ยให้การอ้างว่าเขาเข้ามาอยู่ที่ไทยสิบสองปีนะครับ

ปมก่อเหตุอ้างว่าเครียดสะสม
ถูกแม่ที่เขายิงเสียชีวิตเนี่ยกดดัน

เจ้าตัวบอกว่าทำธุรกิจเกี่ยวกับโรงงานพลาสติกอยู่ที่อำเภอสามโคก
เมื่อคืนนี้ก่อนเกิดเหตุไปดื่มมา

กลับมาที่คอนโดก็มีปากเสียงกับแม่
บันดาลโทษะใช้ปืนยิงแม่เสียชีวิต
หลังก่อเหตุพยายามจะฆ่าตัวตาย
รวมทั้งเมียกับลูกอีกสองคนด้วย
แต่ตำรวจมาระงับเหตุก่อนแล้วก็มีการเจรจาเกลี้ยกล่อมกัน
ก็เลยยอมปล่อยลูกกับเมียออกมา
คนขับรถของเขาก็มาช่วยเกลี้ยกล่อมด้วยนะ
สุดท้ายก็ยอมมอบตัวนะครับ
เพื่อนร่วมสมาคมการค้าและอุตสาหกรรมไทยของผู้ตายนะฮะ
ทราบข่าววันนี้ก็ เศร้ากันเลยละครับ
บอกว่าความจริงแล้วผู้ตายก็เป็นคนร่าเริงแจ่มใสแล้วก็ขยันมาก
ช่วยเหลือเพื่อนร่วมธุรกิจเพื่อนร่วมงานกันมาตลอด
แต่จะเข้มงวดกับลูกชายหน่อยเพราะเป็นลูกชายคนเดียวนะ
แต่จะรุนแรงถึงขั้นเป็นสาเหตุชนวนการก่อเหตุในครั้งนี้หรือไม่อย่างไรเนี่ย

เป็นคนที่ รักเพื่อนรักสมาคมเนี่ยทำบุญอะไรทุกอย่างนะฮะ
ทีนี้เขาก็เข้มงวดกับลูกเหมือนกันเนี่ย

ใช่
คงกล่าวว่าให้มาสืบทอดกิจการอะไรอย่างนี้
ก็คือลูกชายล่ะแล้วก็มีหลาน

คน
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปตามความคืบหน้าคดีนี้นะครับ

ช่วงสายสายประมาณสิบนาฬิกาวันนี้
ตำรวจคุมตัวนายเควินผู้ก่อเหตุเนี่ย

เราก็พยายามจะสอบถามเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เขาก็บอกแค่ว่าเขาพูดไทยไม่ได้
ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าบุพการีนะครับ
และเรื่องการครอบครองอาวุธปืนด้วยนะครับ
ซึ่งเป็นปืนที่ไม่ได้รับอนุญาต

ส่วนศพของคุณแม่ของเขา
จากการชนะสูตรเบื้องต้นพบว่ากระสุนที่ถูกยิงเข้าไปเนี่ย

ตอนนี้ส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอนอยู่นะครับ

วันนี้หน้านิ่งแล้วก็ไม่ตอบอะไรนะคะ
แต่เป็นข่าวใหญ่เพราะกลางเมืองฆ่าแม่